คุณผู้ชมคะมาอีกหนึ่งคดีใหญ่ ผู้เสียหายหลายคนมูลค่าความเสียหายเยอะมาก
เนี่ยภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ คือมีการพาดพิงถึงชื่อบุคคลในวงการบันเทิงหลายท่านครับ
ก่อนหน้านี้คุณพิงกี้และครอบครัวก็ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำอยู่ระหว่างการสู้คดีกันต่อ
ไปล่วงหน้าก็ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
นามสกุลเดิมก็คือกุญชร ณ อยุธยานะคะแล้วก็คุณใบเตยนางสาวสุธีวัน
ก็เป็นสองสามีภรรยาเป็นคนดังในวงการบันเทิงแล้วค่ะ ครับ
ก็พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหา
ช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินเพื่อช่อกงประชาชน
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เบื้องต้นทั้งคู่ให้การปฏิเสธ

เมื่อสองคนรับทราบข้อกล่าวหาและให้การปฏิเสธแล้วเนี่ยค่ะ
เขาขอให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหาและมีเอกสารประกอบคำให้การ อืม

จะให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหา

ในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นอายการมันจะเป็นไปได้สองแบบค่ะ
ส่วนหลังจากนี้ชั้นอายการถ้าสั่งฟ้องก็มีสองทางคือได้ประกันหรือไม่ได้ประกัน
ถ้าสารไม่สั่งฟ้องก็รอดจากคดี
ก็ให้ดูทางเลือกนะคะว่ามันจะเป็นไปได้ในลักษณะไหนอย่างไงบ้าง
แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่นะคะแค่ให้ดูว่าเอ๊ะหลายคนสงสัยไงคะ
หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ในลักษณะไหนยังไงบ้าง
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าทำไมมาก่อนทำไมมาหาเจ้าหน้าที่ก่อนก่อนวัน
นัดตามหมายเรียกด้วยซ้ำเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ

ที่พามารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
เชื่อว่าหลังถูกปล่อยตัวทั้งคู่จะกลับไปเก็บของเงียบ
รอไปเที่ยวครั้งใหญ่ช่วงเดือนพฤศจิกายน

จะยังอยู่เมืองไทยไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

คนแรกค่ะ กระทิงขุนนรงค์เป็นพระเอกชื่อดังมีงานละครทั้งก่อนข่าวหลังข่าวนะคะ

ครับ มีชื่อของดาวไลน์ค่ะ
หรือลูกสายอะค่ะ บอลกำมันกระปุกพัชรา
สาวคนสนิทของกระทิงและมีชื่อคุณโตศักดิ์สิทธิ์ด้วย
บอลกำมันก็คือพระเอกเหมือนกันของช่อง สามเหมือนกัน คนนี้ ใช่ค่ะเป็น ในแบบเป็นอะไรอะค่ะ
ในแบบโฆษณาด้วยนี่ค่ะ คือเขาบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน อืม
ครับ เขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะว่าเขารู้จักกัน
ทางเพจบอกว่านิโกหรือนิก มีชื่อเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์โกธิ
ผู้บริหาร ฟอเร็กซ์ ทรีดี อันนี้คนสำคัญเลย อภิรักษ์โกธิเนี่ย
เป็นแฟนกับจอยพี่สาวกระปุกครับ
กระปุกเป็นแฟนสาวของกระทิง
กระทิงเป็นเพื่อนเล่นบาสกลุ่มเดียวกันกับบอลและโต

แผนผังความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันสำหรับรายชื่อที่ถูกออกมาเปิดเผยจากทางในเพจ ครับ
แล้วก็ระบุว่า นิก กับอภิรักษ์ร่วมกันทำบริษัทนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะคะ
ส่วนจอยพี่สาวของแฟนกระทิง
พบข้อมูลเดินทางไปต่างประเทศและจนถึงตอนนี้ยังไม่กลับเมืองไทยมาเลย
นี่ค่ะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาเปิดเผยว่า
เพจออกมาเปิดเผย ชื่อ ของคนใน วงการบันเทิงเหล่านี้วิษณุ สิน ตระกูล นะครับ
มันยังไม่ได้มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงเลยนะคะ
ยังไม่ได้มีหลักฐานว่า ใครมีส่วน เกี่ยวข้องอะไรยัง ไง ในรายชื่อที่ เรามีการ เรียกไป พบ
เพราะผู้เสียหายเป็นหมื่นคนที่ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ยังไม่ได้มีใครซัดทอดไปถึงชื่อคนในวงการบันเทิงชื่อใหม่ที่เพิ่งเปิดเผยออกมาค่ะ
โดยเฉพาะกระทิงเนี่ยยังไม่ได้มีการพาดพิงไปถึงเลย
คือยังไม่ได้มีลูกข่ายที่เป็นลูกสายอะไรของเขาเนี่ยไปแจ้งความฟ้องร้องว่าเขาเสียหายอะไรจากกระทิง
ใช่ใช่ยังเพราะถ้าถ้ามีคนที่เป็นลูกข่ายของกระทิงจริง
ก็ต้องมีออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าตัวเองตกเป็นผู้เสียหายถูกไหมคะ
แล้วผู้เสียหายก็เยอะไงคะตอนนี้เป็นหมื่นคนก็ยังไม่ได้มีใครพาดพิงไปถึงกระทิงเลย
มาแจ้งความร้องทุกข์ได้นะคะ มาได้เลยค่ะ
ถ้าผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ก็จะมีการดำเนินการสืบสวนและดำเนินคดีค่ะ รายชื่อที่เรามีการเรียกไปพบ
กล่าวหานั้น ไม่ได้มีชื่อของคุณขุนณรงค์ อยู่ในบัญชีดังกล่าว
ในขณะนี้เนี่ยน้องยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาหรือเราไม่ได้เชิญน้องมาเป็น พยานในคดีแต่อย่างใด
แต่เรื่องนี้ก็อาจจะกระเทือนกับต้นสังกัดของคุณกระทิงที่ทำงานอยู่
ทางช่องสามอะไรแบบนี้นะคะ

ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีกระทิงอะนะคะและขอความเป็นธรรมพร้อมจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยบอกว่าคุณกระทิงติดถ่ายละครไม่สามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ได้
แต่ขอยืนยันว่าคุณกระทิงพระเอกในสังกัดเนี่ยค่ะ

เนื่องจากว่าไม่ได้ปรากฏรายชื่อผู้กระทำความผิดเลยด้วยซ้ำ

ก็เตรียมจะชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยในวันพรุ่งนี้

ต้นสังกัดก็เลยยืนยันว่าถ้าผิดจริง
เขาก็จะมีการพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนเหมือนกันนะคะ

เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปสั้นออกกำลังกาย
ก็มีแฟนคลับไปให้กำลังใจเยอะนะคะ
คุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมายืนยันว่า
ตัวเองจริงแล้วเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำนะคะ

คุณโตศักดิ์สิทธิ์บอกว่าตัวเองเสียหายตั้งเจ็ดแสน

ไม่เคยชวนใครมาลงทุนต่อ
สาเหตุที่ลงทุนก็เพราะว่ารู้จักกับกระทิง
เล่นบาสด้วยกันจริงจริงค่ะ ครับ

ตอนแรกก็ไม่กล้าออกมาแจ้งความมาอะไร

ตัวเองก็ถูกหลอกอะไรแบบนี้นะคะแต่ยอมรับว่าตัวเองอะถูกหลอกอะ
ก็เนี่ยเจ็ดแสนอะที่ศูนย์ไปคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ค่ะบอกว่าคดี ฟอเร็กซ์ ทรี ดี
ข้อหาหลักนะคะก็จะเป็นข้อหาช่อกงประชาชน
คุณชูวิทย์ใช้คำนี้ค่ะคดีแบบนี้ในคุกเรียก
คดีหมื่นปี คดีหมื่นปีเพราะผู้เสียหายเป็นหมื่นคน หมื่นปีเหรอ
ผู้เสียหายเยอะไงคะ ศาลท่านตัดเป็นกรรม อ๋อเขาต่างกรรมต่างวาระ
ต่างกรรมต่างวาระคุณชูวิทยกตัวอย่าง
ถ้ากรรมละห้าปี คูณจำนวนผู้เสียหาย สองพัน คน
เท่ากับหมื่นปี คดีหมื่นปี ทำให้จำเลยส่วนมากเลือกสู้คดี
เพราะหวังฟลุกว่าสารท่านจะยกฟ้อง และถ้าหากสารภาพศาลลดโทษ ครับ
กึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่งอะค่ะสมมุติติดคุกหนึ่งหมื่นปี อืม
ก็เหลือติดคุก ห้าพัน ปี แต่หลักกฎหมายบอกว่าในลักษณะแบบนี้ ครับ
ติดจริงสูงสุดคือยี่สิบปี แต่คดีช่อกงประชาชน ครับ
ไม่มีสิทธิ์ในการได้รับอภัยโทษนะคะ อืม อ๋อเลยฮะ
เพียงแต่ว่าโทษสูงสุดที่จะจำคุกจริงเนี่ยคือยี่สิบปีค่ะ
สมมุติบอกว่าหมื่นปีพันปีอะไรอย่างนี้แต่
ติดจริงสูงสุดคือยี่สิบปี คือข้อหาช่อกงประชาชนจากกรณีของ
เขาก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อหาแล้วก็ส่งฟ้องไปสองชุดแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คนสำคัญเลยเพราะว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท
คนที่แบบรวบรวมอะไรเปิดมาเลยอะ ใช่ค่ะ
ที่สองคือชุดที่มีคุณพิงกี้พี่ชายแล้วก็คุณแม่
ส่งฟ้องอายการอายการเรียกมาพบแล้วส่งฟ้องศาล

มันมีชื่อของบุคคลอีกสิบกว่าคน

ที่ควรจะดำเนินคดีเหมือนกับสองชุดแรกเลยนะ

ใช่ค่ะแต่ล็อตแรกที่เรียกคือเรียกมาสี่คนก่อน

ก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดส่งฟ้องอายการและอายการส่งฟ้องศาล

ถ้าไปเทียบเคียงกับกรณีคุณพิงกี้

ที่มีกระแสข่าวว่ายังอยู่หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าเนี่ย

เพื่อสู้คดีในวันที่สามสิบกันยายน
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อถึงวันนั้นจะยังอยู่ไหม

เมื่อสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ มีทนายความมาด้วยนะครับ
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่ห้าชั่วโมงกว่า
บอกว่าที่มาก่อนกำหนดเนี่ยที่ว่านัดพรุ่งนี้แล้วมาวันนี้
เพราะรวบรวมหลักฐานได้มากพอสมควรแล้ว
แล้วก็มีประเด็นละเอียดอ่อนที่เพิ่งทราบอยู่หลายเรื่อง
ก็เลยรีบมาคุยกับเจ้าหน้าที่
หลังจากได้คุยก็สบายใจขึ้นมาก
ยืนยันว่า ตัวของดีเจแมนและคุณใบเตยที่เป็นภรรยาไม่หนีอย่างแน่นอน
ขณะที่ทนายความของทั้งคู่นะครับบอกว่าวันนี้มาตอบข้อสักถาม
ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ขอยืนยันว่าลูกความเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
รับ ทราบ อ่า อ่าแล้วก็ขอบคุณดีเอสไอที่ให้เรามาชี้แจงแล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับอ่านี่พี่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคำถามอะไรไหมฮะ มารับทราบข้อกล่าวหา ค่ะ หลักฐานสำคัญที่เรานำเข้ามาชี้แจงเพื่อจะโต้แย้งข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะเราจะบอกได้ไหมคะว่าเน้นไปที่อะไรมี อะไรบ้างเดี๋ยวให้ทนายเป็นคนพูด เอ่อเรื่องประเด็นนี้นะครับ วันนี้มันแค่ทราบ
หาว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนเขาสงสัยอะไรนะครับ ต้องเราขอโอกาสที่นี่นะครับ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่มาตอบคำถาม
นะครับไม่ต้องกังวลเลยครับ ไม่ต้องกังวลครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ เส้น ทางการเงิน เรา ยังยืนยันใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปชักชวนหรือว่ามีคนอยู่ใต้ downline เราหรือว่าเป็น upline อะไรอันนี้ยังยืนยันที่จะมีหลักฐานมาชี้แจงถูกต้องไหมคะ คือเรื่องนี้นะครับ

ว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อได้จริง

ตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งเนี้ยมันมัน
เพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้น
แต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น
ซึ่งซึ่งเราก็เพิ่งรู้หลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิม
เราก็รู้สึกว่าเราก็สบายใจระดับหนึ่ง
แต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
เพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมี
มันมีสิ่งที่แบบเราเราก็ต้อง ต้องมาดูอีกทีนึง อันเนี้ยพี่พูดได้แค่นี้จริงๆถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะเดี๋ยวจะเสียต้องต้อง ต้องขออนุญาตนักข่าวทุกๆคนด้วยนะครับ ขณะที่ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตนะครับซึ่ง

ฐานไว้ยื่นกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ แล้ว ก็คือเส้นทางทางการเงินนะหลักฐานรูป
เชื่อว่าหลักฐานที่มีอยู่ จะทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ส่งฟ้องไปยังอัยการอย่างแน่นอน หลักฐานที่เรา
เตรียมไว้ตอนนี้นะครับคือหนึ่งหลักฐานที่ชี้แจงเส้นทางการเงินสองหลักฐานที่ไปอธิบายรูปถ่ายต่างๆนะครับอันสุดท้ายเลยคือเราจะมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับรายได้นะครับของเขาที่มีรายได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับเพื่อให้ดูว่าเราเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่ดีแล้วรวย นะครับ
อนไปกลับไปดูว่าสิบปีที่แล้วเราทำอะไรมาบ้าง ในวันนี้ถ้าเราจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย
เพื่อซื้อความสุขหรือเสพความสุขบ้าง

เพราะฉะนั้นอย่าไปมองที่ตัวใบเตย

ผมอยากให้มองดูตัวนักร้องลูกทุ่งคนอื่นๆ

พนักงานอัยการก็เช่นกัน
นายเจมส์มองไปถึงขั้นที่ว่าเชื่อว่าจะสั่งไม่ฟ้องด้วยซ้ำด้วยหลักฐานที่มีอยู่ ไม่ฟ้องไปยังอัยการ

แล้วทำไมถึงอยู่ดีมีชื่อของคุณกระทิง
มีชื่อกระปุกแฟนสาวของคุณกระทิง
คุณบอลกำมันคุณโตศักดิ์สิทธิ์โผล่ออกมา
คือเป็นข้อมูลจากเพจรวบรวมผู้โดน
เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นแผนผังให้ดูนะคะ
ครับ คือคุณกระทิงขุนนรงค์ดารานักแสดงชื่อดังเนี่ย
เหมือนกับว่าเป็นอัพไลน์เป็นเหมือนพ่อขายแม่ขายอะค่ะ
ก็ต้องหาลูกทีมคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ลูกทีมเยอะก็จะได้ผลตอบแทนจากเปอร์เซ็นต์เยอะมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
อันนี้ทางเพจเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ และเมื่อคุณกระทิงเป็นหัวหน้าทีมเหมือนกับว่าลงทุนไปหนึ่งล้านสองแสนบาท ครับ อ่า
ก็เลยมีลูกทีมหรือที่เรียกว่า downline นะคะ สิบสี่คน สามในสิบสี่คนคือ
กระปุกแฟนสาวของกระทิงลงทุนไป หกแสนสองหมื่น บาท แล้วจากคุณกระปุกเองก็มีลูกทีมต่อไปอีกห้าคนนะคะ ครับ อืม
คุณบอลกำมันลงทุนไป แปดแสนสองหมื่น บาท ในส่วนของคุณบอลเองก็มีลูกทีมนะคะสิบเจ็ด คน ครับ
คุณโตศักดิ์สิทธิ์ลงทุนไปเจ็ดแสนบาทคุณโตเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นลูกทีมของคุณกระทิงอีกที
ครับ แต่คุณโตเองไม่ได้มีลูกทีมของคุณโตนะคะคุณโตแค่ลงทุน
ไม่ได้ชวนใครมาเป็นลูกทีมของตัวเอง อันนี้ทางเพจให้ข้อมูลไว้ ครับ
ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ ถ้าตั้งต้นจากคุณกระทิงขุนนรงค์ ครับ
ก็เหมือนกับว่าคุณกระทิงเป็นพ่อข่ายแล้วมีลูกทีมรวมแล้วสามสิบหกคนเป็นอย่างน้อย
เขาลงอันนี้จะเห็นนะฮะ ใช่ค่ะมันจะมีตัวเลขบอกว่าใครมีลูกทีมกี่คน
ใครลงทุนไปกี่บาท ขอดูอันอันที่เป็นอันแรกเลยที่
อัพไลน์ก็คือคนที่เป็น พ่อขายแม่ขายใช่ไหม เหมือนพ่อขายแม่ขาย
ชื่อแล้วก็จะต่อด้วยเงินลงทุน ใช่ค่ะ
ขวามือสุดเลยเนี่ยเขาจะระบุเอาไว้ว่า
คุณมีคนที่เป็น เครือข่ายของคุณเนี่ยอีกกี่คน

ทีมข่าวของเราดึงขึ้นมามันก็จะเห็นชัดขึ้นว่าเออกี่คน
ถ้าในส่วนของคุณโตเนี่ยคุณโตบอกเป็นศูนย์ค่ะ
ผมไม่ได้ไปต่อใครเลยค่ะผมก็ลงทุนกับเขานั่นแหละ
ค่ะ เนี่ยของคุณโตเห็นไหมคะ เนี่ยนี่นะฮะคือ
คุณโตลงทุนเจ็ดแสนบาทฝั่งขวามือคือลูกทีม
ตั้งแต่ชุดอภิรักษ์โกธิชุดคุณพิงกี้มาถึงชุดดีเจแมนกับใบเตยแต่เขาบอก
มันมีดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงในวงการอีกหลายคน ที่ลงทุนลักษณะแบบเนี้ย upline downline ต่อเนื่องอะไรกันไปเนี่ย
อยากให้ออกมาเป็นปากเป็นเสียงหรือมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสังคมบ้างว่า
คุณก็เป็นผู้เสียหายนะ หรือคุณไปร่วมขบวนการกับเขาหรือเปล่า ค่ะ
ไม่ออกมาแบบเป็นปากเป็นเสียงเหมือนกับพวกเขาที่พยายามแบบ ต้องดำเนินคดีให้ได้
จะได้จัดการคนที่มาช่อโกงอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่าเขาล้มบนฟูกกันหรือเปล่า
ล้มบนฟูกก็คือตอนที่มีข่าวว่าเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหา
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่อย่างคุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาบอกแล้วอะค่ะ
บอกว่าในส่วนตัวของเขาเองอะนะเขาอาย ยังไม่ยังไม่ได้เงินคืนเลย
อายที่จะออกมาให้ข้อมูลและอายที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยซ้ำ
เพราะตัวเองโดนหลอกตั้งเจ็ดแสนบาทเนี่ยตัวเองเป็นผู้เสียหาย
มันก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันที่ผู้เสียหายบางคนอาจจะไม่ได้ออกมาพูด
คือ พี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาเป็นคนโทรไปถามคุณโตศักดิ์สิทธิ์
คุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็บอก ยังไม่ได้เงินคืนเลย ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้แจ้งความ เพราะ อาย อ่า เพราะ อาย ใช่ค่ะมันก็จะ มีหลากหลายเหตุผล
แต่ตรงเนี้ยคนก็เลยไปจับตาอย่างที่คุณกระทิงขุนนรงค์ ครับ
เพราะถ้าเกิดดูตามข้อมูลจากในเพจที่ให้ไว้เนี่ยก็จะเข้าข่ายเป็นลักษณะของพ่อข่ายหรือไม่
อันนี้ตั้งเป็นคำถามนะคะไม่ได้ไปพาดพิงแบบไป ไปชี้เป้าหรืออะไรนะคะ
หรือไม่เป็นพ่อขายหรือไม่ถ้าเป็นพ่อขายจะผิดไหมล่ะ
หรือคนอื่นที่รับต่อจากกระทิงแล้วก็ไปมีลูกทีมอะไรอีก

ยังไม่มีลูกขายที่แบบเสียหงเสียหายแล้วมาแจ้งความทางกระทิง
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขายังไม่ได้มีความผิดอะไร

ซึ่งพรุ่งนี้เขาจะออกมาพูดคุยออกมาเปิดเผยกับพี่หนุ่มกัญชัย

ใช่ค่ะหรือมีผู้เสียหายจากกรณีคุณกระทิงอันนี้ตั้งข้อสังเกต
แต่เขาไม่แจ้งความล่ะจะถือว่าผิดไหมอ่า
มีคนเสียหายจริงแหละแต่เขาไม่เป็นไรไม่แจ้งความไม่เอาเรื่องไม่ดำเนินคดี

ใช่เพราะยังไม่ได้มี ใครไปดำเนินคดีไปแจ้งความอะไรไงคะ อ่า
อันนี้คือมันเป็นประเด็นเดี๋ยวฟังคำชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
เป็นตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่มีความผันผวนสูง
จริงมันทำได้เป็นการเทรดจริงนะคะ
ทำได้สองแบบ หนึ่ง เทรดเอง สอง เทรดผ่านโบรกเกอร์ในต่างประเทศเขามี ครับ
แต่ในไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีสถาบันที่รองรับการลงทุนในประเภทนี้
มันก็คืออ้างว่าจะเอาไปเทรดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเหมือนที่ในต่างประเทศเขาทำกัน

ไม่ได้ไปเทรดเลยไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอะไรเลย

เอาเงินพี่อุ๋ยมาจ่ายให้มิ้วเอาเงินให้มิ้วไปจ่ายให้อีกคนนึง
ก็จะหมุนเป็นวงแบบนี้ก็เลยเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่รูปแบบนึงค่ะ
เงินที่ได้มาเขาเอาไปทำอย่างอื่น

แล้วก็มาโฆษณาการันตีกำไรที่มันมากเกินจริงมากเกินกว่าการเทรด ฟอเร็กซ์ ทั่วๆไป ครับ
จริงแล้วการเทรดฟอเร็กซ์ทั่วไปที่เขาทำทำกันนะคะ
จะได้รายได้หรือกำไรหรือปันผลแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะคะ
เดือนนึงเนี่ยอย่างมากเลยนะ
ถ้าเอาเงินมาฝากเขาแล้วแล้วเขาไปเทรด ให้ ใช่ใช่
แต่ ฟอเร็กซ์ ปกติที่เขาทำกันน่ะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อ่า
ต่อปีเลยไม่ใช่ต่อเดือนนะคะต่อปี
เดือนนึงเนี่ยคุณได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็เลยทำให้เห็นภาพว่านี่เป็นขบวนการในลักษณะเข้าข่ายการฉ้อกงประชาชน
และเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่นะคะ
ดังนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในหลายกรณีหลายชื่อค่ะ
มันมีหลายชื่อในสังคมมากจริงดังนั้นสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือ
ผลกำไรที่มันมากเกินจริงอะค่ะ
ใครจะไปลงทุนทีได้เดือนละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องทำอะไรเลยหรืออะไรแบบนี้
มันไม่มีหรอกอะไรที่มันได้กำไรเกินจริงปันผลเกินจริง
ให้สังเกตให้เอ๊ะเอาไว้ก่อนอย่าไปหลงเชื่อง่าย

ก็ผมฟังคุณฟิล์มรัฐภูมิที่เป็นดารานักแสดงชื่อดัง ค่ะ

เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโอ้โหมันได้กำไรยากมาก